ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไหมใครเขาช้ำใจ
น้ำจงไปสวดแปดร้อยรอบแล้วก็ยังไม่ไปนะคะ

ติดตามสถานการณ์ฝนรวมถึงสถานการณ์น้ำในรู้ก่อนร้อนหนาวกันหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ
นี่เป็นภาพของน้ำที่อันนี้ยังไม่เรียกว่าท่วมนะ
อันนี้คือเอ่อเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเราคงต้องระมัดระวังกันต่อเนื่องค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยนะคะประเทศไทยฝนตกเอาเฉพาะวันนี้เนี่ยนะคะ
ตกมากกว่าเมื่อวานค่ะแต่ว่าเป็นการตกกระจายร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าช่วงสัปดาห์นี้จะต้องจับตาสามน้ำด้วยกันนะคะ
น้ำเหนือน้ำฝนและน้ำหนุนค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพื้นที่ที่อยู่ริมน้ำหรือว่าพื้นที่ที่อยู่ท้ายน้ำ
รอรับน้ำต่างเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ
อย่างเช่นเรื่องของสภาพอากาศเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
เช้าวันนี้ฟ้าค่อนข้างโปร่งนะคะแต่ว่าฝนเขาจะมาช่วงบ่ายค่ะ
ฝนเกิดจากปัจจัยอะไรก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
บวกกับลมมรสุมประจำฤดูทำให้ฝนช่วงนี้กลับมาตกอีกครั้งนะคะ
แต่ว่าย้ำแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะคะเป็นฝนของฤดูฝนในประเทศไทยนะคะ
ทีนี้ตรวจสอบฝนคือเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
จะเป็นสีเทาก็คือลักษณะไม่มีเมฆนะแต่ฝนเขาจะมาช่วงไหน
มาช่วงบ่ายค่ะเริ่มแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ภาคใต้เป็นต้นไปนะคะ
นครศรีธรรมราชค่ะประจวบคีรีขันธ์รวมถึงจังหวัดมุกดาหารทางภาคอีสานด้วย
และหลังจากนั้นก็จะตกเห็นไหมคะกระจายมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะภาคอีสานค่ะกินพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ
และจะตกแบบนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงค่ำเลย
ส่วนคลื่นค่ะในทะเลอันดามันนะคะจุดที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
ก็คลื่นค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นการเดินเรือก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะหลายคนยังคงเป็นห่วงนะคะ
เรื่องของพายุเขาจะมาไหมเขาอยู่ที่ไหนเขาเข้ามาเมื่อไหร่
เขาแรงมากน้อยแค่ไหนวันนี้ตรวจสอบกันก่อนนะคะ
ว่าตอนนี้เขายังคงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้นะคะ
และสิ่งที่เราจับตามองก็คือเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามไหม
ถ้าพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามส่งผลกระทบต่อเราแน่นอน
แต่ทีนี้ลมหนาวค่ะจากประเทศจีนกำลังไม่แรงนักเห็นไหมคะ
เขาไหลขึ้นไปเรื่อยค่ะไหลขึ้นไปเรื่อยกลับประเทศเข้าไปค่ะ
เขากลับประเทศจีนนะคะแต่สิ่งที่ส่งผลกระทบกับเราก็คือ
ช่วงปีกของพายุนั่นเองนะคะจะกินพื้นที่เข้ามาที่บริเวณภาคอีสานตอนบน
อาจจะทำให้ภาคอีสานตอนบนนะคะช่วงวันศุกร์และวันเสาร์
มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมได้นะคะ
คุณผู้ชมคะฟังแบบนี้โล่งใจไปนิดนึงนะคะ
แต่มวลน้ำค่ะในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยายังคงต้องตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่อง
รับมือกันอย่างต่อเนื่องนะคะตรวจสอบปริมาณน้ำกันหน่อยนะคะ
เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธค่ะ
ล่าสุดน้ำเหนือไหลเข้าเขื่อนต่อเนื่องเลย

ส่งผลให้ระดับน้ำในเขื่อนมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเลย
เจ้าพระยาต้องเพิ่มการระบายน้ำอีกเล็กน้อย
คือเพิ่มการระบายได้นิดเดียวเท่านั้นเลยค่ะ
ผลักดันน้ำลงสู่ทะเลให้ทันปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุน
ช่วง สิบห้า ตุลาคมนี้
ส่งผลผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนถูกน้ำท่วมสูงเป็นบริเวณกว้าง

อีกหนึ่งจุดค่ะต้องตรวจสอบเหมือนกัน

ชาวบ้านเดือดร้อนร้อยหลังคาเรือน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามซ่อมแซมอุดรูรั่วแต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
ขณะที่มวลน้ำเจ้าพระยายังคงทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างต่อเนื่องค่ะ

จังหวะ สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
ฝนยังคงตก ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่เป็นช่วงเวลาดีนะคะที่จะเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง

ยารักษาโรคและเอกสารประจำตัวจะต้องเตรียมติดตัวไว้เลยนะคะ
น้ำมาเมื่อไหร่จะได้ช่วยเหลือทันนะคะโดยเฉพาะการเริ่มจากช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ
นี่ค่ะหมู่บ้านของดิฉันเนี่ยก็เตรียมแล้วค่ะ
เตรียมที่จะขุดร่องน้ำนะคะถ้าน้ำมามันจะได้ทันลักหายไปเลยนะ
พี่พี่ขุดเลยตอนนี้หนูหาเสียมไม่เจอหนูอยากช่วยพี่มากเลย
พี่พี่ทำไปก่อนนะ ขุดไปก่อนนะ ตามไปดูกันอยู่ในป่า น้องเอ๋ยน้องงาม อย่ามารักรักพี่มาก